ก่อนหน้านี้ทีมข่าวเรานำเสนอนะคะมีคนไปเจอดวงไฟแปลก
ลอยอยู่กลางทุ่งนาและลอยสูงด้วยเหนือต้นยางพาราเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า
เจอกันที่กบินบุรีจังหวัดฉะเชิงเซาเราก็เข้าไปพิสูจน์ให้แล้วเนี่ยนะคะ
พบว่าเอาเป็นแสงดวงดาวมั่งหรือว่าเป็นแสงที่มันเกิดจากอย่างอื่น
แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ล่าสุดเจออีกแล้ว
ที่จังหวัดสุรินทร์และชาวบ้านบอกว่าใช้มือถือถ่ายคลิปแสงแว๊บ แบบนี้ ได้อีกแล้ว มันอยู่ ต่ำ
บอกเกิดขึ้นที่กลางทุ่งนาเนี่ยภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชม และข้างนอกมันมืดหมดเลยนะ
เห็นแสงแบบนี้ลอยเด่นเลยนี่เป็นคลิปนะคะคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้
เป็นชาวบ้านในบ้านอาทึกตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ถ่ายเอาไว้ได้ช่วงคืนวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาแล้วเขาก็บอกวันที่หนึ่งมีนาคมมันเป็นวันพระพอดีด้วย
ผู้สื่อข่าวเห็นแบบนี้แล้วค่ะลงไปพื้นที่ไปสอบถามเจ้าของคลิปหน่อยนะคะ
ชื่อว่าคุณเพชรเจริญยิ่งคุณเพชรเล่าว่าช่วงที่เห็นแสงไฟเนี่ย
ตอนนั้นตัวเองนั่งล้างจานอยู่หลังบ้าน ประมาณทุ่มกว่าเองนะ
และได้ยินเสียงหมาเห่าแปลกและหลังจากนั้นมันก็เห่าหอนรับกันเป็นทอดๆหลายตัว
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมีคนเดินเข้ามาในหมู่บ้านหรือเปล่าแต่พอออกไปดูอ้าวไม่มีใครเลยเดินอยู่ในหมู่บ้านสักคนเดียว
และทุกคนก็นอนหลับกันหมดแล้วปิดไฟกันหมดแล้ว ช่วงเวลานั้นในขณะที่คิดอยู่
เงยหน้าขึ้นไป บนท้องฟ้าค่ะไปเจอนี่แหละเห็นดวงไฟแปลกๆลอยอยู่
เรียกแม่ตัวเองออกมาดูเนี่ยนะคะก็ช่วยคุยกับแม่นะแม่มันเป็นแสงดาวตกหรือเปล่า
แสงจากคนเล่นว่าวหรือเปล่าแม่ก็คุยกับลูกแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายลูกยกมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้และช่วงที่ถ่ายเขาบอกว่าแสงมันแตกกระจาย
แม่ก็เลยบอกว่าแสงมันแตกกระจายแบบนี้เขาเรียกว่าผีโพงลูกเอ้ย
มีวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันเจอแสงแบบนี้เหมือนกันชื่อว่าคุณพานุวัฒน์รอบคอบ
เล่าให้ฟังแล้วก็ เปิด คลิปให้ ดูด้วยเนี่ยนะคะเล่า ว่า ตอนที่เจอเนี่ยอันนี้ คือที่เขาบอกนะครับ อยู่ท้าย ท้าย อุโมงค์
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับจากบ้านแฟนเห็นไฟเนี่ยมันลอยตามมา
ตอนแรกไม่ได้เอกใจอะไรแต่พอขับไปเรื่อย
ไฟมันยังลอยตามมาอยู่เลยเร่งเบิ้ลเครื่องหนี
ไฟก็เร็วตามตัวที่ตัวเองเร่งเครื่องหนีเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะก็เลย
ผีแน่ผีอะไรสักอย่างอะไม่ผีโพงก็ผีกระสือเนี่ย
และหลังจากนั้นตัวเองก็เห็นอยู่บ่อยครั้งแล้วก็บอกด้วยนะว่า
ดวงไฟแต่ละสีมันไม่เหมือนกันเล็กใหญ่ก็ยังไม่เท่ากันอีก
ขณะที่ทีมข่าวนะคะก็ลงพื้นที่พิสูจน์เช่นเดียวกัน
แอบมาซุ่มดูสิมันจะเจออะไรไหม
พอตั้งใจค่ะคุณผู้ชมมันไม่เจออะไรหรอกค่ะ
เนี่ยสรุปปรากฏว่าทีมข่าวของเราไปซุ่มดู
มัน ไม่มี แสงไฟอะไรเลย ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่า ใครขี่รถแต่มองไม่ออก ใครยืน
ถ้าอยากเห็นต้องมาวันโกนหรือวันพระถึงจะเจอ แสง วิบวับ วิบวับแบบนี้ ให้ ยืนอยู่เฉยๆ อย่ามอง
เป็นเรื่องของความเชื่อที่เราเอามานำเสนอนะคะ